ในข่าวเบรกนี้เรามีเรื่องของอุบัติเหตุ
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันก่อนเลย
เป็นคลิปสุดระทึกนะครับ
รถกระบะบรรทุกน้ำมันมาเต็มคันรถเกิดยางแตก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
พอพลิกคว่ำเท่านั้นแหละครับโอ้โหไฟลุกพลึบเลย
คนในรถจะรอดชีวิตหรือไม่มาดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับโอ้โหไฟลุกท่วมเลยนะฮะ

เหตุการณ์รถกระบะบรรทุกน้ำมันมาเต็มคันรถ
พลิกคว่ำข้างทางจนไฟลุกท่วมแบบน่ากลัว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นบริเวณถนนพระราม๒
ใกล้กับหน้าตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
จากนั้นยางแตกครับจนรถพลิกคว่ำ
จากนั้นได้เกิดเพลิงลุกขึ้นลุกไหม้ขึ้น

เพราะดีคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยคนขับและก็เพื่อนที่นั่งมาคู่กันเนี่ย
หลังเกิดเหตุการณ์เขาได้กัดฟัน

จากนั้นพลเมืองดีรีบนำตัวทั้งสองส่งโรงพยาบาล
โดยบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ

ชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นอย่างหลากหลาย

อย่างกับที่เห็นในภาพยนตร์ไม่มีผิดเนี่ยโอ้โหเหมือนในหนังเลย
ถือว่าโชคดีมากที่ไม่มีใครต้องเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้
แล้วก็นี่แหละฮะหลายคนก็ทิ้งคำถามไว้
ว่ารถกระบะที่บรรทุกน้ำมันมาเต็มคันรถแบบนี้
ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ